รถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์ดูว่ามันเกิดอะไรค่ะ ครับ
โอ้ ย ทั้งหมดเขากำลังเคลื่อน เอ้ยชนรถไม่เกี่ยวชนรถเก๋ง น้องพอล
โอ้ยก็เจ็บหนักแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยว นี่นอนขยี้ตาอยู่ รปภอุตส่าห์
บอกบอกธงให้ ให้หยุดแล้วนะ โอ้โหคุณผู้ชมน้ำแข็งแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วอะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นลอยขึ้นมาตกกระแทกพื้นนี่
รอปภออกมาทงแดงยังอยู่ในมืออยู่เลย
คนในรถคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาบอกว่ารอปภก็โบกทงแดงอยู่แล้ว

เหตุการณ์นี้นะถามว่ามอเตอร์ไซค์เป็นอะไรมากไหม
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้รับบาดเจ็บมากแล้วก็ไม่ได้มีใครเสียชีวิต
แต่คนมาดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่าโอ้โห มอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงเนี่ย
อะ คือเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์มาทางตรงเป็นฝ่ายถูก
เพราะว่ารถที่จะยูเทิร์นต้องรอให้ว่างก่อน
แต่แต่มอเตอร์ไซค์มาทางตรงก็จริง

เพราะว่ารอปภให้สัญญาณคือทงแดงมาโบกแล้วให้จอดให้หยุด
คุณผู้ชมถูกต้องปลอดภัยจริงมันก็ต้องไปด้วยกัน
แต่ขออนุญาตนิดนึงนะ พี่รอปภอย่าโกรธผมนะ ครับ
ผมเห็นตามบางทีตามตึกต่าง
ผมเข้าใจว่าพี่ก็อยากจะให้รถในอาคารของพี่ได้ออกมา
แต่พี่ต้องดูจังหวะความเร็ว
แล้วก็ระยะทางที่เขาจะต้องหยุดรถด้วย

แล้วบางทีแบบพี่ออกมาแบบพลีชีพเลย

บางทีดูให้แล้วก็กะระยะว่าทางตรงเขาจะเบรกทันหรือเปล่า
ค่อยให้สัญญาณและให้รถในอาคารออกไป